กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย
ศอกซ้อนซ้ำซ้ำคงคงสามสามวนวน
หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นเดิมเดิม
จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน คนควาย หากินทำงาน รับใช้ใคร
อ หัวใจรักมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา
มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติม
หัวใจไม่เคยว่า
คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ
และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา ครับ คือเพลงเนี้ยลุงอยากสื่อความหมายไปให้ใครหรือว่าอยากฝากถึงใครอะไรเงี้ยครับ ไม่ไม่ได้สื่อครับเพลง

สื่อได้ทุกคนทุกอาชีพ ทุกคนที่เขาทำงาน อะไรก็แล้วแต่นะ
มันเป็นงานที่เป็นเพลงที่ให้กำลังใจ กี่วันเดือนปีอะไรพวกเนี้ย

ฟังแล้วมี มีกำลังใจต่อสู้ มันจะทำให้เราอะไม่ต้องท้อนะ ท้อได้แต่
ไม่ต้องถอย ท้อได้แต่ไม่ถอย
พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน คนควาย หากินทำงานรับใช้
ใคร หนอ หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา
มีแต่เธอสม่ำเสม
มอ ถึงซ้ำเติม
หัวใจไม่เคยว่า
คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ
และเป็นเธอคนเดิมซ้ำ
มอ ทุกเวลา